ใบเตยเป็นดาราสมัยนี้จะโพสต์อะไรก็เหนื่อยนะ

พอโพสต์ลงไปก็ต้องมาคอยดูคอมเมนต์อย่างล่าสุดใบเตยของเราค่ะ

กับชุดบิกินี่นะคะริมทะเลนะคะ

แต่คนเข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวให้ดูภาพนะคะ

คนก็บอกว่าทำไมตัวสั้นจังครับ

กรี๊ดแตกคุณผู้ชมเป็นดารานะคะ
ก็ต้องไปสืบส่อหาคอมเมนต์นั้นแล้วก็ตอบกลับเลยค่ะ

นี่ทำไมตัวสั้นจังเลยครับแล้วก็แท็กด้วยนะ

แต่ว่าเป็นคนที่สมสัดส่วนอยู่
ขาน้องเนี่ยค่อนข้างยาวแล้วก็สวย

สั้นไปหน่อยสำหรับคนที่มองแบบนี้